วันนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปอีกระดับหนึ่ง
แต่จะสำเร็จเสร็จสิ้นหรือไม่อย่างไรเนี่ยต้องดูกันต่อไปนะครับ
พักเพื่อไทยและภูมิใจไทยก่อนหน้านี้นะครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลคั่วใหม่ของพรรคเพื่อไทยรวมกันสองพรรคมีสองร้อยสิบสองเสียง
เพื่อไทยบอกในสัปดาห์นี้จะทยอยเปิดตัวเพิ่มขึ้นเรื่อย
วันนี้เปิดตัวเพิ่มขึ้นอีกหกพักการเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ
พักเพื่อไทยวันนี้แถลงข่าวที่รัฐสภาคุณหมอชนน่านศรีแก้ว
แล้วก็มีจากหลายๆพรรคนะฮะทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วหกพรรคนะครับเข้ามาร่วมเพิ่มกับทางเพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทยนะครับ
มีพรรคประชาชาติที่มีเก้าเสียงสสชาติพัฒนากล้าที่มีสองเสียง
พักเสรีรวมไทยหนึ่งเสียงพักเพื่อไทยรวมพลังสองเสียงนะครับพักพลังสังคมใหม่หนึ่งเสียงพักท้องที่ไทยอีกหนึ่งเสียงนะครับ
ทำให้ในขณะนี้นะครับวันนี้สิบหกเสียงสสนะครับไปรวมกับของเดิมสองร้อยสิบสองเสียง
เท่ากับตอนนี้ขั้วรัฐบาลใหม่ของพรรคเพื่อไทย เป็น สองร้อยยี่สิบแปด เสียงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณหมอชนนั่นหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยได้อ่านแถลงการในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ
บอกว่าพักเพื่อไทยได้รวบรวมเสียงสนับสนุนได้รับการสนับสนุนเพิ่มจากหกพักนะครับ
และขณะนี้ยืนยันว่าเพื่อไทยรวมเสียงโหวตได้มากกว่ากึ่งหนึ่งแล้วของสภาผู้แทน
จากนี้ไปจะเดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งสสและสวในการโหวตนายกจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
เพื่อทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ท่ามกลางวิกฤตเรื่องรัฐธรรมนูลเรื่องเศรษฐกิจปัญหาปากท้อง เรื่องความขัดแย้งแบ่งสีแบ่งขั้ว
ดังนั้น เพื่อไทยเห็น ว่า ต้องสลาย ขั้ว การเมือง ต้องสร้าง ความสมานฉันท์ ซึ่ง ถือเป็น วาระของ ประเทศพรรคเพื่อไทยและ ทุก พรรคการเมือง คาด หวังอย่างยิ่งว่า จะ สามารถคลี่คลายสถานการณ์
จึงอยากขอวิงวอนให้ประชาชนมั่นใจในพรรคเพื่อไทยและพรรคที่ให้การสนับสนุนในการร่วมรัฐบาลด้วยกัน
จากทุกพรรคการเมืองและ พวกเราทั้งหกพรรคและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจ ในพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วม ที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุน และเราจะช่วยกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป
และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทุกคน
เราหวังจะเห็นความสามัคคีของทุกฝ่ายในประเทศ

หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยบอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแถลงเพิ่มนะฮะ
เรื่องการรวบรวมเสียงมาจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันนะครับ
โดยคาดว่าทั้งหมดจะจบภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ส่วนเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยนี่นะครับ
พรรคเพื่อไทยจะเปิดโอกาสให้สสและสวมีส่วนร่วมในการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ
จะประสานไปพูดคุยขอความร่วมมือกับทุกฝ่าย ซึ่งการโหวตนายกก็ถือว่า
ทั้งประชาธิปัตย์พลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ไม่นับรวมชาติไทยพัฒนาที่พรุ่งนี้จะแถลงข่าวร่วมกัน

เพราะคุณหมอชนนั่นบอกได้เกินแล้วได้เกินได้เสียงข้างมากของสภาแล้ว
ตรงนั้นคือคือใครนี่นะฮะจะเป็นประชาธิปัตย์พลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ
คุณหมอชนน่านบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์นะฮะ
ของแต่ละสอสอแต่ละพักการเมืองนะครับ
โดยจากการแสวงหาความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ
ทั้งตัวบุคคลหรือว่าจากภาคการเมือง
จากการแถลงร่วมกันในวันนี้เนี่ย
พักที่ยกมาทั้งสามพัก

พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์นะครับ
ส่วนก้าวไกลหากจะมาช่วยโหวตนายก
แม้จะต้องเป็นฝ่ายค้านนะครับ
แล้วจะกระทบไปถึงการตัดสินใจของสว
ว่าเออจะทำให้เขาแบบไม่มั่นใจหรือเปล่า
เดี๋ยวจะไปร่วมกันในภายหลังอะไรยังไงหรือไม่เนี่ยนะครับ
การพูดคุย กับ พวกเรา ไม่เคยมี เพราะฉะนั้น ในมุมของพรรคทางคุณหมอชลน่านบอกว่าขอให้ส วเนี่ย มั่นใจในแนวทางการทำงานของพรรคเพื่อ ไทย เรา ก็เพิ่งได้ทราบจากสื่อเช่นกัน ในมุมผมนะครับ ขณะนี้เนี่ย
ก็มีเสียงที่รวบรวมได้ สองร้อยสามสิบแปด นะครับตามที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ได้ให้ข้อมูล สองร้อยยี่สิบแปด อ๋อครับ ครับครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณที่ที่บวกเลขตรวจสอบอยู่นะครับ
เพลินบวกล่วงหน้าไปนิดหนึ่งกรณีไม่เอาพรรคลุงจะมีวิธีวิธีพูดคุยกับ สมาชิกนะครับ
หรือ สอสอที่อยู่พักเหล่านั้นอย่างไรที่ให้มาการสนับสนุน
ประเด็นนี้เนี่ย เรื่องว่ามีพรรคไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ
ที่เราได้รับเสียงเพิ่มเนี่ย พรุ่งนี้เราก็จะมีการแถลงเพิ่มเติมอีกนะครับ

การร่วมรัฐบาลเราเราเองดำเนินการตามที่เราแถลงการไปครับ
ขณะนี้ พรรคที่ยกขึ้นมาเนี่ยยังยังไม่มีไม่ได้มีการพูดคุยนะครับ
ส่วนเรื่องของก้าวไกลเนี่ย ก้าวไกลก็มีความชัดเจน
ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพนะครับ
เรามีข้อจำกัดอย่างมากกับการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นหนึ่งในคณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับยืนยันว่าเพื่อไทยมีความชอบธรรม แล้วก็มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาแล้วนะครับแต่ปัญหาก็คือการพยายามทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยมาร่วมกัน ใน
การโหวตนายกให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภานะฮะสองร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงนะครับที่ต้องโหวตให้ถึงนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ทุกฝ่ายมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ
ภายใต้สถานการณ์วิกฤตสามด้าน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลที่เกิดจะมาโหวตให้

คุณภูมิธรรมยืนยันว่านี่เป็นคำร้องขอนะฮะ
ไม่ใช่ว่าจะไปเอางูเห่ามานะครับ
หรือถ้าจะมาเป็นกลุ่มบุคคล
ก็ยืนยันว่าจะไม่มีการทำลายกระบวนการต่าง
ของพักการเมืองไทยที่เคยมีมานะครับ
โดยทางพักเพื่อไทยจะเริ่มกระบวนการเจรจา
ขอเสียงโหวตนายกจากทุกพักการเมืองนะฮะ
เริ่มจากพักก้าวไกลก่อนในวันนี้
พรุ่งนี้จะไปคุยกับชาติไทยพัฒนา
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงได้เรียนไป
ว่าถ้าเป็นบุคคลก็เป็นคำร้องขอจากเรานะครับไม่ใช่กระบวนการ
หรือเป็นงูเห่าอะไรทั้งสิ้น ถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มบุคคลก็ไม่ได้ไปทำลายกระบวนการอะไรต่างๆ ที่เคยมีมา สิ่งที่เราต้องการวันนี้ต้องคิดจากพาราไดม์ใหม่ครับ

ขณะนี้เรากำลังทำงานอยู่นะครับ
ตอนนี้พรรคการเมืองก็ตามเท่าที่ปรากฏนะครับ
ส่วนกรณีของพรรคก้าวไกลก็ดี

นอกเหนือจากนี้ก็ดีเนี่ย สิ่งที่เราต้อง
ในขณะนี้คือความสนับสนุนให้เราเป็นแกนนำ
แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
คุณหมอชนน่านก็ย้ำนะครับบอกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ยืนยันว่ายังเป็นคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
และมั่นใจด้วยว่าไม่มีคำว่าถ้าไม่ผ่าน
ค่ะ แบบถ้าโหวตนายกไม่ผ่านอย่าง
เพื่อไทยมั่นใจว่าไม่มีนะ คือไม่มีเลยว่าโอ้ถ้าไม่ผ่าน
ต้องเสนอชื่อคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยคุณหมอชนนั่นบอกต้องผ่านอย่างเดียว
ถ้าจะไปโหวตนายกชื่อเศรษฐาทวีสินต้องผ่านคุณภูมิธรรมก็ยืนยันนะครับ
ว่าคุณเศรษฐาผ่านกระบวนการตรวจสอบทางกฎหมายทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่เป็นปัญหาทั้งทางกฎหมายและทางจริยธรรมครับ
คือพักเพื่อไทยพูดประโยคนี้บ่อยนะคะในเรื่องของการที่เปิดทาง
ว่าให้เป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลจากพักไหนก็ได้เนี่ย
มาช่วยโหวตให้ในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตรงนี้ก็น่าสนใจ
แล้วบอกอย่าไปเรียกเขาว่าเป็นงูเห่าด้วยนะห้ามเรียกว่างูเห่าครับ